สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
อืมวันนี้เป็นสาวสาว โรงเรียนหญิงล้วน
หญิงร้วนกันมาเลยนะคะ แต่เรื่องนี้ก็เกิด
เกิดขึ้นที่โรงเรียนเหมือนกันคุณแม่ค่ะ
เรื่องนี้ช่วงนี้
วันเลยเนอะใช่แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับครู
กับนักเรียนอย่างนี้หลายข่าวแล้วนะคะ
วันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะก็รวบ
ครูฝ่ายปกครองข่มขืนนักเรียนหญิง

เพื่อติดตามคดีที่ครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนข่มคืนเด็กหญิงเอนี่แหละค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะนางปวีนาหงศกุลก็บอกว่าเมื่อวันที่๓๐ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ปกครองของเด็กหญิงเอติดต่อมายังเพจของมูลนิธิปวีนาแจ้งว่าเด็กหญิงเอถูกครูฝ่ายปกครองทราบชื่อนะคะว่านายเฉลิมชัยพรมประพัทธ์สอนอายุ๕๒ปีอายุ

ทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปีพาเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีไปทำอนาจารย์
และกระทำชำราวสิทธิ์ล่าสุดตำรวจฝ่ายสืบสวนติดตามจับกลุ่มนายเฉลิมชัย
พรมประพัดศรเนี่ยได้แล้วนะคะซึ่งหลบหนีไปอยู่ที่บ้านญาติในจังหวัดนครปฐม
สารภาพทั้งหมดบอกว่าข่มขืนเด็กหญิงเอมาหลายครั้งแล้ว ดูสิมันเป็นเรื่องที่เราได้ยินอยู่ทุกวัน
อะไรกันนักหนาก็ไม่รู้เนาะ นี่ก็บอกว่าในส่วนของการเรียนแม่ของเด็กหญิงมหนึ่งเนี่ย
ได้แจ้งว่ายังต้องการ ให้โรงเรียนเนี่ยเดิมยังใช้นะเนื่องจากมีความสบายใจ
ขึ้นหลังจากที่ครูผู้ก่อเหตุเนี่ยดำเนินคดีเนี่ยนะก็ได้ถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
ใช่แม่ก็เด็กอยู่ปหกใช่อยู่มสองอยู่ตอนนี้อยู่มหนึ่งค่ะ
คือเด็กไม่กล้าบอกครอบครัวแต่ว่ามีปฏิกิริยาทางอารมณ์ร่างกาย
เมื่อไหร่ที่แบบมีมีปัญหาเกี่ยวกับพ่อก็จะเถียงเถียงเถียงคือก้าวร้าวขึ้น แต่ทีนี้พอแม่ไปพูดแบบคำนึงขึ้นมาบอกว่า
ฉันจะเอาไปแจ้งฝ่ายปกครองนะถ้าเธอยังทำอย่างนี้อยู่เด็กก็เลยร้องไห้ขึ้นมา
เรื่องฝ่ายปกครองเขารู้อยู่แก่ใจเขาเองอยู่แล้วไง เพราะจริงๆอะเด็กอะมันต่อต้าน
ใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยมันโดนข่มขืนไงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ใช่
มันก็เลยแบบว่าพออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเพศชายก็คือพ่อเนี่ย เขาก้าวร้าวเลย
ก็คือแบบว่าต่อต้านทันที เป็นต้นนะมันทำได้กับพ่อไง ใช่นั่นแหละ
เพราะว่ามันไม่กลัว โอ้ยหดหู คุณแม่ก่อนที่จะอ่านข่าวต่อไป
วันนี้แต่งกายเหมือนจะไป โอ้โห คือคือมาวันนี้มาอ่านข่าวนะ
คุณแม่คะเรามาอ่านข่าว จริงๆเนี่ยเราจะใส่ชุดของที่ที่ข่าวเขาเตรียมเอาไว้
แต่ถ้าวันไหนเนี่ยจะไปงานต่อเนี่ยก็จะใส่ชุดตัวเอง วันนี้จะไปงานแน่
แต่วันนี้เดี๋ยวไปปาร์ตี้ต่อ เออคือจริงๆวันนี้ไปเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะแต่เดือนหน้าจะมาเล่าให้ฟัง
แต่งวันนี้แล้วมาเล่าเดือนหน้า คุณแม่มันเป็นเรื่องใหญ่โตใช่ไหม?
จะรอ อาเชิญค่ะข่าวต่อไป สาเหตุเพราะว่าดิฉันจำวันผิด
เดี๋ยวมันต้องเดือนหน้า สองเดือนหน้าสองมีนา วันที่สองเดือน
เตรียมตัวรอ ไม่ใช่สองไม่ใช่สองกุมภา แต่งตัวเยอะมาก เยอะมากแต่น้อยชิ้น
แต่ว่าเป็น วันศุกร์ เหมือนกัน แต่เชื่อไหมคุณผู้ชม แต่งตัวเยอะแต่ใช้ผ้าน้อย
วันที่วันที่สองกุมภากับวันที่สองมีนาคือวันศุกร์เหมือนกัน
โอ้โหคุณแม่เลยไปจำ นี่ไหนๆก็แต่งแล้วไปเหอะไปกินบุฟเฟ่ไปอะไร
ไม่ได้มันไม่ดีงานจัดขึ้นมาแล้วจะไปได้ยังไงล่ะอายเขาตาย
ไม่รู้หรอกคิดว่าแม่แต่งตัวเวอร์
มามาเรื่องนี้ดีกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เด็กลงไปอีกคือเด็กทารกแต่ตอนนี้ไม่ได้โดนข่มขืน
เด็กทารกไม่ได้โดนข่มขืนแน่นะคะ เด็กทารกไปทำอะไร โดนระเบิดขวด
แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องน่ากลัวไหม นะคะ เอางี้ใน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่า
วิจิตศิลป์แท็กทูนะฮะรับสักลายมหาสารคามเนี่ย
ก็ได้โพสต์เรื่องราวอุทาหรณ์มาช่วยแชร์หน่อยนะ
ให้ถึงพ่อแม่เนี่ยนะจำเลยหน่อย
ก็คือเป็นพ่อแม่ของเด็กที่ถูกระเบิดขวดอันนี้ค่ะ
ว่าหลานผมเนี่ยเจ็บขนาดไหน
วันที่สี่หมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายนะในระยะที่หนึ่งแล้ว
แต่ยังต้องเฝ้าดูอาการในระยะที่๒
นั่นก็คือต้องระวังการติดเชื้อเนื่องจากแผลไฟคอกยังค่อนข้างที่จะสาหัสอยู่
หากมีจุดไหนเนี่ยแผลลึกก็จะทำการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อ
ต้องเฝ้าดูอาการแบบวันต่อวันนะฮะรักษาค่อนข้างยาวจนกว่าเนื้อเยื่อที่ปลูกถ่ายเนี่ยนะฮะ
มันจะติดแล้วก็ทำกายภาพบำบัดด้วยนะฮะ
แต่ว่าสภาพใบหน้าของน้องตอนนี้หนักกว่าเมื่อสองสามวันที่แล้ว
มันโดนหน้าด้วยลำตัวแขนขาเนี่ย เอาหนัง หลุดออกไปหมดเลยอะลำตัวกับแขนขานั้นหนังนี่หลุดออกไปหมดเลย
เหตุการณ์เนี่ยนะมันเกิดที่จังหวัดสระบุรีนะฮะตรงแถวหมู่บ้านการเคหะสอง อืม
ตำบลห้วยเบงอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะฮะ ห่างจากหน้าบ้านไปประมาณสักยี่สิบเมตรเนี่ย
มันก็จะมีเด็กเนี่ยประมาณเก้าขวบกับสิบสามปีนะ
เด็กพวกนี้ไปดูคลิปวิธีการทำระเบิด
ก็นางก็ไปขุดเป็นหลุมนะแล้วก็เอาเอาคือขุดหลุมเนี่ยเพื่อจะเอาระเบิดขวดเนี่ยนะ
เอาไปแบบจุดแล้วก็จะไปใส่ลงไปหลุมแล้วมันก็จะได้ตุ้มอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ในขณะที่ตอนที่นางจุดปั๊บเนี่ยนะไฟมันก็ไปลามโดนมือ

สะบัดไปก็ไปโดนเอาเด็กทารกที่นอนอยู่แถวนั้น
คือย่าเนี่ยเขาขายของอยู่ใกล้ไง

พอเขาเห็นว่าไฟลุกไหม้ใช่ไหม
ก็รีบเอาผ้าขนหนูที่ชุบน้ำเนี่ยนะ

แต่เนี่ยกว่าที่จะไปโปะได้ตรงนั้นเนี่ย

สภาพตอนนั้นผิวหนังที่เด็กไหม้
มันก็ติดเสื้อผ้าเนี่ยที่เขาใส่อยู่เนี่ยใช่ไหม

ของเด็กที่ห่อหุ้มร่างไว้อยู่บ้างบางส่วน
ก็ทำให้ปกป้องอวัยวะช่วงล่างเนี่ย

ทันทีที่ดับไฟได้แล้ว
ก็ต้องรีบอุ้มน้องเข้าไปส่งที่โรงพยาบาล
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะเรา

เรียกผู้ปกครองของเด็กทั้งหมดเนี่ยนะฮะ

แล้วก็โดยที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็บอกว่ายังไม่ได้เรียกร้องอะไรใดทั้งสิ้น
เพราะว่าต้องการที่จะรักษาเด็กอันนี้เอาไว้ก่อนนึกออกไหม

ใช่โดยอาการล่าสุดตอนนี้หมอบอกว่าก็ไม่มั่นใจนะ
ว่าจะกลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
แล้วก็ต้องรักษาต่อเนื่องไปล่าสุดก็เพิ่งออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู นะคะ
แล้วก็แต่ว่าดีแล้วที่ทานนมได้เองแล้วตอนนี้ อ๋อตอนนี้ อ๋อนะ
วิจารณญาณในการดูมากบางทีเด็ก ดูเอง
ทำไงดีเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันเป็นสื่อโอ้ตายแล้ว เจอไปสองข่าว จิตตกมาก เฮ้ยขึ้นมาเอามา คือในสื่อเวลาจะโพสต์อะไร นิดนึง ใช่

ฉันนะคะเป็นคนรถสองแถว
เป็นงงเพราะเขาบอกว่าไปเปิดคลิปดูคลิปหนึ่งนะฮะ
เจอสาวคนหนึ่งกระโดดลงจากรถสองแถวให้รถชนเพื่อ
จะเอาตังค์มาดูคลิปกันเนี่ยนะคะหนุ่มนักออกแบบจิวเวลรี่นะคะเจ้า
ที่ขับรถตามมาคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะเขาเข้าไปแจ้งความที่สนยานนาวา
หลังจากถูกผู้หญิงซึ่งทำทีเหมือนกับว่าถูกรถชนเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ขับขี่คือตัวเขาเองเนี่ย
เหตุเกิดในซอยเจริญกรุงหกสิบเอ็ดเขตสาธรณ์กรุงเทพนี่เองนะฮะ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาที่ผ่านเอ้ยวันที่หนึ่งกุมภายังไม่ถึง
หนึ่งกุมภาที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ คุณนฤพลบอกว่าขณะขับรถไปภายในซอยเจริญกรุงหกสิบ
สามก็มีรถสองแถวอยู่ข้างหน้าขับไปขับไประยะห่างอย่างที่เห็นนะฮะไม่ได้
หญิงสาวคนนั้นก็เดินลงมาแล้วก็กระโดดล้มตับดื้อเลย
คนเข้ามามุงดูก็ส่งเสียงกรีดร้องเจ็บปวดเต็มประดา

แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งร้อยบาท
นี่นะฮะตามที่นี่นี่คือคำพูดที่

คุณนรพลบอกว่าปฏิเสธครับเพราะว่าตกใจ
นี่คือคำพูดที่เขาถอดออกมาจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะครับ

เขาบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าการกระทำของหญิงสาวอาจจะเกิดจากความเครียด
หรือว่ามีอาการป่วยอย่างใดหรือไม่

อยากจะฝากไปยังญาติพี่น้องหากมีใคร
หากว่าคนนี้เป็นญาติพี่น้องแล้วก็ป่วยอยู่

เพราะว่ามันอันตรายเกิดเขาเบรกไม่ทันหรืออะไรล่ะ

ทางด้านสารวัตรสอบสวนของสนยานวา
ก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบกล้องหน้ารถ
แล้วก็ที่รถของคุณนรพลเนี่ย
ก็ไม่ได้มีร่องรอยการเฉียวชนใด
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามคลิปดังที่เห็นเนี่ยนะฮะ
แล้วตอนนี้กำลังติดตามสืบหาผู้หญิงคนนี้
มาสอบสวนข้อเท็จจริงว่าทำอย่างนี้ทำไม

ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว

บนรถสองแถวเมื่อกี้เห็นทุก

อันนี้ถ้าในแง่ของคิวบูแล้วไม่เนียน

ดิฉันกำลังจะเลี้ยวคือจะเลี้ยวซ้าย
มันเป็นมุมมันเป็นมุมของถนนใช่ไหม

ในขณะที่พอดีฉันเลี้ยวไปอย่างนี้ปั๊บเนี่ย

แล้วก็คนที่ยืนอยู่สองสามคนนั้นก็บอกว่า

เราไม่ได้รู้สึกรู้สมอะไรเลยนะ
เราก็ขับไปนะเราก็ตอนนั้นเราก็ขับไป
ก็ไปจะไปที่บ้านใช่ไหม
พอขับไปเราก็ตกใจเอ๊ะทับเท้าอะไรอะ
แล้วก็แบบว่าขับเลยไปนิดนึงนะ
เพราะว่าดูซิว่ามันจะตามอะไรเรามาหรือเปล่านะ
ผลปรากฏว่า มันก็เหมือนกับไม่ได้ตามอะไรใช่ไหม

นางยืนรออยู่หน้าบ้านเลย รู้อีกเลยยะ ใช่ใช่แล้ว รู้บ้านด้วย โอ้แสดงว่าดักรู้แล้วดักรอ
ล่ะผลปรากฏว่าผลปรากฏว่า
นางก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องอะไรนะบอกอะ
เอาอย่างนี้ไปเรียกตำรวจมาเลยป่ะ

แล้วก็อีกคนที่โวยวายว่าโดนทับเท้าเป็นผู้ชาย

เดี๋ยวนี้คนอยากหาเงินกันง่ายดื้อแบบนี้

คือกระโดดหน้ารถเลยแล้วเขาจะเล็งถูกมาก
จะขับรถมาช้าแล้วเขาจะกิ้งไปข้างหน้า
คือตัดหน้ารถแล้วกิ้งไปข้างหน้าเพื่อความปลอดภัยของเขาเอง

คุณขับรถชนเขาเพื่อจะเรียกเงินแล้วก็จะได้จบเลย

กล้องหน้ารถสำคัญมากเลยนะเวลานี้

เมื่อวานนี้ค่ะเราก็มีเรื่องที่แบบให้คุณผู้ชมทางบ้าน

ตอนนี้ก็ได้เวลาประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ที่เข้ามาร่วมสนุกกับรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานนี้นี่แหละค่ะ
ที่ได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางไลน์ของไทยรัฐออฟฟิเชียลว่า
วาเลนไทน์นี้อยากยิ้มเซลฟี่กับแฟนแบบไหน
ผู้ที่ตอบคำถามได้โดนใจทีมงานของเราที่สุด
จำนวนหนึ่งท่านนะคะรายชื่ออยู่ที่หน้าจอแล้วคือ
คุณสุภาวดีหยาดพิรุณธรรมจากจังหวัดปฐุมธานีนั่นเองค่ะ

มูลค่า หนึ่งพัน บาทกลับบ้านไปแปลงฟันนะคะ
แล้วก็เวลาไปเที่ยวเวลาจะเซลฟี่กับแฟนเนี่ย
ก็จะได้แบบว่าเต็มที่ได้เลย

เพราะว่าช่วยให้ลมหายใจสดชื่นและมั่นใจมากขึ้นด้วย
โอเค อยากรู้จังเลยว่าตอบ
ในช่วงหน้าตอนนี้ดิฉันเป็นไข้แต่ว่าหายแล้ว
กันเต็มเลยไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่
แสนเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าจะต้องเตรียมตัวกันยังไง

เป็นขิงร้อยเปอร์เซ็นต์ฮอตต้าก็เป็นขิงผสมโสมสกัด

จะได้ตื่นไงคะบำรุงสมองบำรุงร่างกายสักนิดนึง

ทำไมคะพี่คะ ตอนนี้ป่วยตอนนี้สมอง
คนบอกว่าไม่กล้าที่จะส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว
จริงไม่ต้องกลัวถึงขนาดนั้นนะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องสอนให้ลูกเนี่ยนะ

แล้วก็สื่อสารกับเรา ใช่แล้วก็

คือจริงแล้วเนี่ยอย่างนี้อย่างสมมุติว่า

เสร็จแล้วเออไม่แล้วตอนนี้เราก็ต้อง

เราขัดขืนได้ แล้วก็ร้องได้

นึกออกไหมเพราะว่าคนก็อาจจะมีคนเยอะ
หรือตอนนั้นอาจจะเลิกเรียนแล้วแต่ว่า
ดิฉันว่ามันก็น่าที่จะช่วยได้นะ

วันแรกปรากฏว่าลงทะเบียนไป

คือจำนวนน้อยกว่าที่คาดไว้เป็น
คนไม่ทราบว่าการลงทะเบียนคนจนครั้งนี้คือเขาเรียกว่าบัตร
เรียกว่าผู้มีสวัสดิการผู้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแต่ชื่อสั้นๆเขาเรียกบัตรคนจน
ซึ่งจริงแล้วมันก็ฟังดูไงไม่รู้ว่าจิ้วไงไม่รู้
เรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดีกว่านะฮะ
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาเมื่อวานนี้ผู้มีรายได้น้อยที่ไปลงทะเบียนนั้น
คึกคักอย่างที่น่าจะเป็นเพราะว่าไม่กล้ามาลงทะเบียน
กลัวว่าจะต้องไปทำงานที่ตัวเองไม่ได้ทำไม่สามารถไม่สามารถจะทำได้ไม่ตรงกับความสามารถนะฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศว่าดูสิคะโหวงเหวงวิเวกวิเวโหวมากเลยนะคะคือ
ประชาชนมาลงทะเบียนน้อยเลยเพราะว่ามีการประชาสัมพันธ์น้อยในหลายพื้นที่
พื้นที่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่ารายละเอียดโครงการนั้นเป็นอย่างไร
และหลายคนก็เข้าใจผิดว่านี่เป็นการลงทะเบียนรอบใหม่
ตัวเองลงแล้วก็เลยไม่ไปที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ
เป็นโครงการช่วยเหลือผู้มีบัตรคนจนอยู่แล้ว
โดยจะเพิ่มให้กับผู้ที่มีบัตรอยู่แล้วเนี่ยโครงการละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อเดือน
เพราะฉะนั้นคนที่มีอยู่แล้วให้ไปเลย
คุณสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า
การเปิดให้ลงทะเบียนมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้
ในวันแรกนี้นะคะคนมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องก็จริง
แต่ว่าจำนวนเนี่ยน้อยไปหน่อยนะคะคือคาดว่าจะมีมากกว่านี้
เขาว่าต้องการให้ตอบสนองความต้องการของผู้มีรายได้น้อย
เพื่อให้มีการฝึกอาชีพใหม่ อบรมทักษะแรงงาน
มีการศึกษาเพิ่มเติมและเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ที่ดินทำกินและมีการออมเงินเพิ่มด้วย
เป้าหมายเพื่อให้ประชาชนนั้นหลุดพ้นจากความยากจน

ก็ระบุว่าขณะนี้ประชาชนยังไม่ทราบข่าวเรื่องการลงทะเบียนมากนัก

เพราะว่าตอนนี้เขาต้องการให้ไปลงทะเบียนเพิ่ม
เพิ่มจำนวนเงินคือคุณที่มีบัตรอยู่แล้ว
แล้วก็จะไปได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์

ไม่ได้ไปลงใหม่ที่มีอยู่แล้วไปเพิ่มเงิน
ก็ใครมีใครไปลงไว้แล้วก็ไปลงเพิ่ม
มันก็เป็นเรื่องที่เรามีส่วนได้อันนี้ต้องได้

อีกหนึ่งข่าวค่ะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า
อากาศเราอาจจะเปลี่ยนแปลงบ่อยมาระยะหนึ่งแล้ว
ก็เลยทำให้มันระบาดหนักมากทีเดียว

ตอนนี้พุ่งไปถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วนะคะ

แล้วส่วนใหญ่ผู้เสียชีวิตก็จะมีปัจจัยเสี่ยง

เด็กเล็กหญิงมีคันพี่ไม่ใช่อีก
เธอผู้สูงอายุแล้วเหรอ ไม่ไม่อย่างนี้เขา มีโรคประจำตัวด้วยไหมคะพี่คะ
มีคันนะมีคันมาตลอด มีคันมาตลอดนั่นน่ะสิ สูงอายุสิพี่เพราะว่าหนูอายุห้าสิบกว่าใช่ไหมคนผู้หญิงไทย

เรื่องนี้นายบุญรักยอดเพชรค่ะเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ก็แจ้งขอความร่วมมือไปยังสถานศึกษาในสังกัดของ ระบบ
ให้จัดระบบคัดกรองเด็กที่ป่วยตอนเช้าที่เข้ามาในโรงเรียน
ถ้าสังเกตว่าเด็กคนไหนมีอาการลักษณะอย่างเช่น
ไอมีไข้ดูจามเจ็บคอมาโรงเรียนแบบนี้เนี่ย
ก็แจ้งให้ทางโรงเรียนทำการคัดแยกเด็กด้วย

ให้พักในสถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้
ติดต่อผู้ปกครองมารับแล้วก็ให้หยุดเรียนจนกว่าจะหายดีกว่า
เพื่อไม่ให้เป็นการแพร่กระจายของเชื้อโรค
ขณะที่นายแพทย์สมศักดิ์ อัธศิลป์นะคะอธิบดีกรมการแพทย์ก็เปิด
ว่าระยะนี้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็น
แล้วก็ชื้นทำให้เชื้อโรคชนิดต่าง
นั้นสามารถแพร่กระจายได้ง่ายกว่าปกติ
โดยเฉพาะในเด็กเล็กที่อายุระหว่าง สาม เดือนถึง สาม ขวบค่ะ
จะมีภูมิคุ้มกันทางร่างกายที่ค่อนข้างน้อยกว่าเด็กทั่วไป
ส่งผลให้รู้สึกว่าเจ็บป่วยได้ง่ายกว่าปกติ
โดยโรคที่พบบ่อยเลยก็คือโรคไวรัสลงกระเพาะ
ลำไส้อักเสบจากไวรัสโรต้าอันนี้
ที่แบบว่าท้องเสียต้องเข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลให้ยาฆ่าเชื้ออย่าง
ก่อนหน้านี้เป็นในเด็กเยอะตอนนี้ผู้ใหญ่ติดหมดแล้ว

คือลักษณะท่าทางคือเหมือนจะเป็นอาการไข้หวัดนี่แหละค่ะ
มีไข้ตัวร้อนน้ำมูกไหลแล้วก็ไอร่วมด้วย
อาการที่เด่นชัดมากคืออาเจียน

แบบเล็กน้อยถึงขั้นรุนแรงมากเลย
ซึ่งอาจจะมีอาการท้องอืดร่วมอยู่ด้วยนะคะ
เด็กที่เป็นเนี่ยก็อาจจะอยากแบบไม่รับประทานอาหาร
แล้วก็มีอาการถ่ายเหลวถ่ายบ่อยตามมาในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วัน
ดังนั้นผู้ปกครองควรจะสังเกตอาการลูกของตัวเองอย่างใกล้ชิดเลย

หรือเป็นแล้วมีไอมีจามถ่ายผิดปกติไหม
ถ้าเป็นแบบนี้ต้องรีบไปหาหมอทันทีนะคะอย่าปล่อยไว้นาน
เดี๋ยวนี้โรคอะไรมันมากันเยอะมากจริง
มากมายเลยก็แบบว่ามันสกปรกขึ้น

คนเรา ต้องดูแลให้ดีเข้าใจไหม

ดูวันนัดด้วยนะจะไปงาน

อยากไปงานอยากออกงาน

จะเล่าความแบบว่าติงตองของตัวเองใช่ไหม
เขาก็นัดนะว่าเนี่ยนะจะต้องมีแบบว่าไปออกสื่อต่างนานานะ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

ซึ่งก็เป็นแคว้นที่อยู่ในเทสซาลีก็ประเทศกรีกนั่นแหละ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกก็สามสิบห้าปีมาแล้วเนาะ

บอกอย่างนี้ว่า ซากโครงกระดูกดังกล่าวเนี่ยมีอายุราว เก้าพัน ปี
นานมากเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น คนอายุประมาณสิบห้าหรือสิบแปดเนี่ยก็ยังเด็กสาวอยู่เนาะ

นั้นสาเหตุที่สาเหตุที่ไม่แน่ชัดเนี่ย แต่ว่าคิดว่าน่าจะเกิดจากโรคโลหิตจาง
หรือว่าโรคลักปิดลักเปิดเนี่ยนะฮะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อสะโพก
นักวิจัยได้ตั้งข้อเขารู้ได้เพราะว่าเขาไปตรวจโครงกระดูกไง
โครงกระดูกบางอย่างมันจะสามารถบอกได้ว่าสาเหตุนี้มันเกิดมาจากอะไร
นั้นข้อสังเกตว่าในช่วงที่มนุษย์กำลังเปลี่ยนการจากนักล่าเนี่ยไปเป็นเกษตรกร
เกษตรกรรมเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นนักล่ากินเนื้อสัตว์ใช่ไหม
นั่นก็เป็นเกษตรกรรมแล้วก็มีการเพาะปลูกอย่างนี้
นำไปสู่ในยุคต่อไปก็คือยุคที่รุ่งเรืองขึ้น
มีอารยธรรมขึ้นเป็นยุคแบบอียิปต์โบราณอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะ
ซึ่งทีมที่สแกนกระโหลกศีรษะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ย
เขาพิมพ์ออกมาเป็นแบบว่าสามมิติ
ก็ดูได้ทุกมุมเลยเริ่มจากติดหมุดที่กระโหลกก่อน
เพื่อจะแสดงส่วนของตำแหน่งใบหน้า ค่ะ
แล้วก็จากนั้นจำลองกล้ามเนื้อหนังตาดวงตาผมสีเข้ม
ตีบยังไม่รู้นะว่าเป็นหญิงที่มีเป็นผู้หญิงที่มีขากันไก่
รู้ไปถึงว่าคางยื่นมากเลย
เขาเลยสันนิษฐานว่าคนสมัยก่อนเนี่ย

เคี้ยวพวกเนื้อสัตว์แล้วก็เคี้ยวพวกหนังสัตว์เนี่ยนะ

มันจะเหมือนพวกสัตว์กินพืชผักผลไม้

เสร็จแล้วเนี่ยฟันเนี่ยมันจะไม่ได้มันไม่ได้แข็งแรงมากถึงขนาดนั้น

ทีมวิจัยอธิบายว่า
แนวคิดการสร้างสรรค์
ที่เป็นใบหน้าสามมิติเนี่ยนะฮะ
เพื่อแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่

คือหญิงสาวคนนี้ได้รับการตั้งชื่อแล้วเรียบร้อย

ก็สามารถไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์โครโพลิสนะฮะอยู่ในกรุงเอเธนประเทศกรีกนั่นเอง
หลอนกันนะตั้งแต่ยุคหินกลาง
หน้าต้องเป็นลักษณะแบบนี้หน้าตาน่าจะประมาณอย่างนี้ ก่อนอารยธรรมทั้ง

พอหมดยุคยุคกลางเนี่ยมันก็จะไปรุ่งเรืองแหละ ตอนนี้
พอพ่อปลูกไปเสร็จใช่ไหมมันก็เข้าสู่อียิปต์ไง
ฟันเริ่มกลับมาไม่เหยินแล้ว
เพราะว่าเริ่มไปกินผักกินพืชได้
แฟนคลับดูทั้งนาฬิกาว่าสวย

ดูชุดคุณแม่มาดูนาฬิกา
อยากเห็นทั้งชุดด้วยนะเมื่อกี้มีคนบอก หลายคน

เดี๋ยวตอนจบรายการก่อน ดูให้จบดูให้จบ เดี๋ยวเราจะยืนพี่ม้าโพสต์

มาดูอากาศกันบ้างค่ะเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้ามานั่งในสตูนี้
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าที่จะถึงนี้นะคะ
ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง

มีฝนฟ้าขนองลดลง
อากาศจะหนาวเย็นด้วยนะคะตอนนี้โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็น
ก็ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
ส่วนทางภาคใต้ค่ะจะมีฝนเพิ่มขึ้น
และคลื่นลมบริเวณภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะคะจะมีกำลังแรงมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือก็ควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งช่วงนี้
อากาศแปรปวนมากยุโรปนะเกือบหลายประเทศเลยนะ
น้ำท่วมแบบวินาศสันตโลปารีสนะฝรั่งเศสน้ำท่วมมากมาย
แต่ ในทางตรงข้ามกันนะ ที่เวนิส น้ำขอดเลยคลองขอดเลย เล่น surfboard กันเนี่ย
ควรจะเป็นเมืองที่มีน้ำกับไม่มีน้ำ
นิวซีแลนด์นั้นเกาะเหนือเกาะใต้เลยค่ะน้ำท่วมพายุเข้า
ว้าวในช่วงหน้านะคะ ช่วงหน้าดีเจพุทธ

อารมณ์เสียมากเลย

อยากโชว์ชื่อเองไม่
ห่อกลับบ้านไปประหยัดเพื่อจะแต่งงานกับพี่จุ๋ย
เลยหงุดหงิดเหรอ ดูโชว์ชุดเลย เชื่อ
ปิด เอาช่วงหน้ามาฟังคุณผู้ชมค่ะ

เป็นกลางเราต้องเข้าใจในชีวิตของเขา
จริงแล้วเนี่ยเราก็เลิกกันมานานพอสมควรแล้วแหละ

ผู้ชายเขาถึงเสียใจไงเขาถึงเสียใจไปแต่งงานกับคนอื่นไง
แต่เราก็ไม่ว่ากันนะนะวาสนาเรามีแค่นี้เนาะ เพอเพอเพอ โอเคตามนั้น ตกลงร้องไห้หรือเสียใจกับคุณแม่ แล้วคุณแม่ต้องเป็นคนอ่านข่าวนี้ด้วยอะ ได้เจอดีเจ
แล้วเนี่ยไม่ควรไปปิดมันเนี่ยต้องเปิด นางมั่นใจแบบเกาหลีตอนนี้เขาปิดมั้งก็เลยแบบว่า อันนี้ดี เฮ้ยอันนี้อันนี้พูดจริงเหรอเนี่ย ปิดปิด อันนี้ดีงาม

เขาเป็นแฟนกับสาวผิวเข้ม พูดชื่อเขาหน่อย ได้เลย จุ๋ยวะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ต้องเจอกันนานเพราะว่าเราทำ Let Me In ด้วยกันเราทำ บอกชื่อไปเลย

ถุนามีใหม่ ตอนนี้เนี่ยเออ ดีดีจะบ้าเหรอเพราะว่าบางทีเวลาเขาแฟนเข้ามาเราก็วิ่งไป ไม่ได้มีอะไรร่วมงานกันด้วยดีนะ อ๋อ มันดีตรงนี้ของคุณแม่นะ อาศัยใบบุญ
เอออะเห็นว่าได้ข่าวได้เลิกนะว่าเขาจะไป ได้เลิก

เขาบอกอย่างนี้นะเราก็เลยไปถามนะเขาก็ตอบมาอย่างนี้ว่าเรื่องเรื่องเรื่องงานเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมก็จริงจังขึ้นนะฮะ
แต่ว่า ก็เลยให้พ่อแม่ของผมเนี่ยเร็วเนี่ยจะไปพูดคุยกับพ่อแม่ของจุ๋ยแหละ
ถ้าสมมุติจะถามเรื่องสินสอดทองมั่นนี่ก็ผมคิดว่า อืมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแพงไหม
ก็หัวเราะด้วยนะเออแต่ว่าตั้งใจทำงานนะครับ
เพราะว่าทุกวันนี้นะครับพอเวลาไปกองถ่ายก็ไม่กินข้าวนอกบ้าน
ไม่กินข้าวนอกกินข้าวกองหมดเลย
แถมแบบว่าเอาข้าวกองกลับมากินที่บ้านด้วย
ดูสิ เออประหยัดนะครับประหยัดไว้ก่อนครับ
เขาคงไม่เอาอะไรมากถึงขนาดนั้นแล้ว

ตลกตลก จะตลกไปไหนอยู่ดีๆก็
ตอนนี้เตรียมงานไปประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะ
แค่นั้นเอง เพิ่งจะแต่งปลายปีก็ต้องนู่นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เองแหละ
รูปก็หวานแหวว ปิดปิ้วเหลือเกิน น่ารัก
เขาก็แบบว่าไปเกาหลีบ่อยนะ
ตอนที่ดิฉันไปซ้อมเต้นด้วยนะแต่คนละสตูดิโอ

ที่ตอนที่ฉันไปซ้อมเต้นสตูดิโอเดียวกันแต่ว่าคนละเวลา
มีพวกครูเขาก็บอกว่า
มา อ๋อมาสตูดิโอเดียวกัน
คือบอกอ้าวแหมเราก็อยากเจอจังเลย

เป็นปริศนธรรมนะคะคุณต้องแกะรหัสลับให้

ไม่เราซ้อมหนักนะวันละแปดชั่วโมง

บางทีหน้าเขียวนิดนะ

จมูกโด่งเลยทีเดียว
จักรจันทร์ จักร จันทร์เขาจะหมดสัญญาช่องเจ็ด เออ จักรจันทร์เนี่ยหมดสัญญา กับช่องเจ็ด แล้วไปพัก ใหญ่แล้ว ล่าสุดถูกจับตามองว่าทำไมถึงไม่เข้าไปสวัสดีปีเออพี่จัด ทำไม อีกแล้วอะเขาจะหมดเออ เออ อ่าแล้วไงอะจะไปช่องไหนอะ
ใหม่ ผู้ใหญ่ ช่องเจ็ด อ้าวก็หมดสัญญาไงเอาเห รอหรือไม่ เกี่ยวยังไงแต่แต่นักนักแสดงรุ่นน้องอย่างปูปายาที่เพิ่งหมดสัญญาช่องเจ็ดก็เช่นกันก็ไม่ได้เข้าไปเหมือนกันนะมาสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ อ้าวเหรอ เออเออ
คนนี้เขาหมดแต่เขามาไงแต่จักจันเนี่ยไม่ได้มา
จึงถูกนำมาเปรียบเทียบพอเจอจักรจันทร์เธอก็เลยบอกว่า
จริงเรื่องสวัสดีปีใหม่ที่ช่องก็จะเข้าไปนะคะ
แต่จะเข้าไปหลังจากนี้เพราะเพิ่งเข้าไปเมื่อวันที่ครบรอบช่องค่ะ
คือจันว่ามันเป็นโอกาสและจังหวะมากกว่าเราทำงานทุกวัน
เราก็อยากไปแล้วมีเวลานั่งคุยกับน้องพี่เพื่อน
ซีเรียสเลยค่ะที่โดนเปรียบเทียบเพราะจะรู้สึกว่า
ความจริงคือความจริงมันไม่มีอะไร
อย่างที่จันแถลงเรื่องหมดสัญญาก็แถลงที่ช่อง

นะคะเฉยค่ะมันก็ไม่เฉยมันแล้วแต่คนมอง

ส่วนเรื่องความรักต้องดูไปเรื่อยไม่อยากรีบร้อนแล้ว

ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอน

ถ้าคุยแล้วไม่ค่อยเข้าใจในงานของเราก็รู้สึกว่า

ค่ะคือของแบบนี้นะมันจะมีก็มีนะ

แล้วทั้งหมดทั้งปวงของแบบนี้เข้าใจคำนี้ไหม
ช่วงหน้าจะมีเรื่องราวของวุ้นเส้นนะ

หน้าหวานละอ่อนมาก
น่ากินนะกระดูกต้องหมด
ตอนเราสาวเนี่ยไม่เห็นมี

มันมี แต่ว่า แต่ว่าเราไม่เจอ

แต่เป็นเข้มเป็นไทย
เป็นเข้มแต่หน้าหวานขนาดนี้
มีแต่คุณชายาสุริยันเท่านั้นเอง
ที่หวานแต่ก็เป็นแมนแมนไงแต่หวาน

พ่อกับแม่มันยังผสมหน้าเข้มกันอยู่ไง

ไม่ใช่ดีกว่าคุณผู้ชม มาค่ะ หนุ่มใหม่ของคุณวุ้นเส้น
ขอดูหน้าหน่อยสิ หนูก็อยากเห็น

ก็เรียกว่าเป็นความสนิทแท้เลยนะคะ
เลยทำให้นักแสดงหนุ่มหน้าเทลนด์
ลีฐานัทคนนี้นะคะ

วิริธิภาหลังจากมีแมงเม้าตาดี
เห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
ล่าสุดทางด้านของหนุ่มลี

บอกว่าข่าวนี้ผมโดนโยงมาครับ

ว่าไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเราแค่ร่วมงานกันเฉย
แต่อาจจะผิดที่ผมโพสต์รูปคู่
คนที่เห็นเขาก็เลยเข้าใจไปแบบนั้น
ตอนแรกก็ไม่คิดเลยว่าจะเป็นข่าวกับพี่วุ้นเส้นได้

ผมก็รีบทักแชทไปหาพี่เขาก่อนเลย

ซึ่งก็อย่างที่บอกไปพี่เขาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ
จะขำมากกว่าเพราะว่าเราเนี่ย
เป็นแค่พี่น้องที่ร่วมงานกัน
เราแค่ทำงานด้วยกันสบายใจได้นะครับ
ซีเรียสผมมองว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วย
คือผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาซีเรียสแค่ไหน

เพราะว่าเราเป็นผู้ชายน่าจะเสียน้อยกว่า
ต้องขอโทษคนของพี่วุ้นเส้นแล้วก็หัวเราะ
เขาบอกของผมไม่มีนะครับยังทำงานอยู่เรื่อย

ส่วนหญิงรัฐาหญิงรัฐาที่เขาวิ่งเดี๋ยวนี้วิ่งกับแฟนนะ
แล้วก็ความรักกับคุณตุลยเทพก็ลงตัวแบบสุดเลย
ไปวิ่งต่างประทงประเทศกันหยอก
ได้เห็นข่าวดีของเธอเนี่ยนะฮะเรื่องนี้ก็เลยอยากมีข่าวดีเพิ่มขึ้น
ก็คือว่าจะไปถามหญิงว่าแล้วจะมีข่าวดีเมื่อไหร่

ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้หญิงก็บอกว่าตอนนี้แบ่งเวลาทำธุรกิจก่อน
รับละครปีละสองเรื่องตอนนี้ปรากฏว่าพอมีซิตคอมและละครด้วย
เวลาแทบไม่มีเป็นส่วนตัวเลยทีเดียว
เจ็ดวันเต็มนะคะเพราะว่าซีรีส์ศรีอยุธยานั้นมีซีซั่นสอง

แล้วก็มีซิตคอมอีกหนึ่งเรื่องเลยค่อนข้างยุ่ง
เพราะงานยุ่งแบบนี้ทำให้ไม่มีเวลากับหวานใจหรือเปล่า

แต่ว่าตัวเองคิดว่าต้องศึกษากันไป
เรื่องข่าวดีถ้าด้วยวัยก็พร้อมแต่ยังต้องศึกษากันอยู่นะฮะยังไม่

ก็คือแฮปปี้นั่นเองว่าอะไรไม่มีข้อ
ขัดแย้งเลยเลยอะ ไม่เป็นไรหรอกนะมันเพิ่งเริ่มต้นมัน
เพิ่งเริ่มต้นใจเย็น รู้จักกันมาได้หลายเดือน เอาพี่หนูไม่ได้อยากให้เขาขัดแย้งกันแต่หมายถึงว่า
ฉา ดิฉันอยากให้อยากให้คุณเห็นเวนิสตอนนี้จังเลย เพื่อนส่งมาให้ เพื่อนพี่ส่งมาจากเวนิส
ขณะที่ที่ปาริสน้ำท่วม

เอลนินโยนานินยาในโลกของเราเป็นเรื่อง

เดี๋ยวข่าวใส่ไข่จะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่นะคะ

ค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ